ขอได้ไหมครับ เนี่ยที่เป็นประชาชนอะประชาชน
นี่กูควรเอาบัตรเลยนะครับ ที่ผมอะ เอามาเลย
ตำรวจนะครับมาตั้งด่านโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับ
บนดอยนะครับ ชาวบ้านคือทนไม่ไหวแล้วครับ
บอกเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นมานะครับบอกให้โชว์บัตรก็ไม่กล้าโชว์นะครับ
ใส่ชุดนอกเครื่องแบบนะครับ ชาว

ไม่มีอะไรเลย

ถ้าบริสุทธิ์จริงก็น่าจะกล้าลงมานะครับ
แต่อันนี้ไม่ลงมาเลย

คือวันนี้ถ้าจะจับไปหมดก็ยอมนะครับ
ไปทั้งหมดนะครับไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยครับวันนี้

ครั้งอะ ตามโซนเนี้ยก็จะมีปัญหาอยู่ตลอด นะครับ ใช่ใช่
ก็ตามที่ทางชาวบ้านเยาวชนเรียกร้อง ก็คือ เขาอยากได้ ความชัดเจนว่า
ทำไมถึงมาตั้งด่าน คือขึ้นมา สุ่มสี่สุ่มห้าหรือ แจ้งอะไร ทางหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยเขาคือ
ชาวบ้านไม่เข้าใจด้วยครับ อ่าสู้เรียกร้องเลยนะหาซิ เขาเลยอยากอยาก ไม่เขาแจ้งไงเขาต้องมีใบเอา
ต้องมีใบอะ ก็ ขอด้วย เพราะว่า ในฐานะ ผมเนาะ คนนี้เป็นเจ้าของพื้นที่ ผมไม่อยากให้มีปัญหา ผมไม่อยากให้มีปัญหา เพราะฉะนั้น

ถ้าเรา มีเรื่องอั้นใจเนี่ย เราไปพร้อมกันที่ สถานีก็ได้
คุณเอาจากรถเลยครับ ออกมาออกมา ขอได้ไหมครับ เนี่ย ที่เป็นประชาชนประชาชนนี่คุณเอาบัตรเลยนะครับ ที่ผมอะไม่ให้

ลูกบ้านของท่าน มามาดัก เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมก็เลยออกไป ก็ปรากฏว่า ก็มีการ ปิดล้อม ตั้ง เพื่อไม่ให้ รถ
เจ้าหน้าที่ที่มาตั้งด่าน กลับไปนะครับ ก็ ทาง พี่น้องชาวบ้านครับก็ได้ มีความข้องใจอยู่
ครั้งนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาก็หลาย หลายปีแล้วด้วยนะครับจนจนชาวบ้านไปในเมือง กลับมาหรือไปไร่ไปสวนนะครับเขาก็ ต่างก็กลัวกันหมดนะครับ
เพราะในการตั้งด่านไม่มีจุดสกัด ไม่มี ป้าย แสดงเจ้าหน้าที่
ชาวบ้านก็ทั้งเยาวชนนะครับ ก็เรียกร้อง เอ่อสิทธิ์ว่า อ่า
ขอ ขอดูบัตร เจ้าหน้าที่ของบัตรหรือ ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
แสดงตนออกมา ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ตำแหน่งอะไรบ้าง
หรือเป็นเจ้าหน้าที่จริงไหมนะครับ ก็ปรากฏว่ามี เอ่อ
มีเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่จริงครับก็จำนวนแปดคน
เจ็ดคนเนี่ยแสดงบัตรออกมาหมด แต่เหลืออีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้แสดง
ก็ชาวบ้านก็ขอว่าให้ให้ออกมา แล้วก็ให้แสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่อะไร
หรือได้รับคำสั่งหรือ มาตั้งด่าน เพื่อ วัตถุประสงค์หรือ
เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบ
แม้แต่ผมครับก็ไม่ไม่ทราบ
ก็เงียบเป็นแค่สิ่งที่กรุงกับตัวลงทางไว้จากวันที่เราให้ถ่าย